หมดเท่าไหร่ก็หมดกันนะคะสำหรับเพชรจ้า

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำทางวิธีธรรมชาติแล้วยังไม่ได้

และงานนี้บอกเลยว่าทุ่มเป็นล้านเลยนะคะ
หรือว่าเด็กหลอดแก้วนั่นเองทำมาสองครั้งแล้วนะคะ
สำหรับนิวเคลียร์หันศาแล้วก็เพชรจ้าวิเชียน
แต่ทั้งคู่ยังฮึดต่อค่ะเดินหน้าทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้ได้ทายาทอย่างที่ตั้งใจเอาไว้
จ้าบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีลุ้นข่าวดีค่ะ
แม้ว่าครั้งก่อนหน้านี้พลาดหวังไปแล้ว
หมดไปกว่า แปดแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ ปรึกษามาประมาณปีกว่าแล้ว ตอนนี้มันผ่านกระบวนการยากๆไปหมดละ เสียเงินเนี่ยรอบนึงประมาณ สี่แสนกว่าบาท
โปรเศษใช่ครับครั้งหนึ่งสี่ห้าแสนบาทประมาณนี้
ทำไปสองครั้งแล้วไม่ติดใช่ครับ

ผมเนี่ยไม่ค่อยได้รับงานมาหกเดือนเต็ม
ใช่เขาบอกเขาว่าโอเคปีหน้าทำลูกจริงจัง
ทำงานจริงจังปีนี้ก็เที่ยวแหลก
ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีแล้วก็สมหวังกับเรื่องที่รอคอยแล้วกันนะคะ